คุณผู้ชมคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลพบน้องเฟื่องนะคะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ อัปเดตข่าวสารกันเช่นเคยในช่วงของสายตรวจโซเชียลนะคะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของแม่สุนัขชื่อว่าเจ้าปุกปุยที่โดนรถทับจนตาถลนออกมานะคะ
แต่ก็ไม่วายมีความรักที่พยายามคลานไปให้นมลูก
ล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเจ้าปุกปุย รวมไปถึงพระที่รับเจ้าปุกปุยมาดูแลด้วยละค่ะ
จากกรณีที่โลกออนไลน์นะคะแชร์เรื่องราวความรักของแม่สุนัข
จากเฟซบุ๊คของพระมานิตถิติยาโนสำนักสงฆ์เขาวัวทองวดี
ถึงความรักของแม่ปุกปุย สุนัขสีขาวที่ถูกรถกระบะของโยมในหมู่บ้านขับชน
ทับหัวแม่ปุกปุ๋ยจนตาถลนออกมานอกเบ้าแต่ไม่ตายค่ะ
แล้วก็ที่น่ายกย่องก็คือการที่แม่ปุกปุ๋ยกระเสือกกระสนมาให้นมลูก
ทั้งที่บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ล่าสุดนายสัตวแพทย์สุประชัยศรีผายผู้ให้การรักษาการ
กล่าวว่าแม่ปุกปุ๋ยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็มีแผลชะกันที่กระโหลกศีรษะยุบลงไปเป็นโพรงตอนมารักษา
ตาขวาของปุกปุ๋ยหลุดห้อยต่องแต่งติดกับเบ้าตา
จึงต้องควักลูกตาออกแล้วก็เย็บแผลปิด
ใบหูข้างซ้ายฉีกขาดแยกออกจากกันต้องเย็บให้ติดกัน
ซึ่งสภาพโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าอาการดีขึ้นนะคะ
สามารถให้นมลูกได้แต่ว่าน้ำนมเนี่ยตอนนี้มีไม่พอ
ก็เลยต้องอาศัยด้วยนมแพะของทางโรงพยาบาลเสริมไปก่อนค่ะ
จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังสำนักสงฆ์เขาวัวทองวดี
พูดคุยกับพระมาณิชย์ซึ่งหูตึงมาตั้งแต่เด็กนะคะ
เสียงพูดแหบอยู่ในคอต้องใช้ภาษาใบ้ในการคุยกัน
โดยพระมณิษฐ์ก็เล่าว่าน้องหมาแม่ลูกอ่อนตัวนี้เนี่ยมีลูกโทน
เป็นหมาของโยมร้านขายของชำตรงปากทางขึ้นวัด
เมื่อพระพบเห็นก็ได้ถ่ายคลิปไปพร้อมกับร้องไห้ไปนะคะ
เนื่องจากพระมาณิชย์บอกว่าเพิ่งเคยเห็นสภาพที่หดหูใจที่สุดในชีวิตค่ะ
ส่วนภายในสำนักสงเขาวัวทองวดีนะคะปัจจุบันนี้มีสุนัขที่พระมานิตเลี้ยงดูอยู่ถึงหกสิบสี่ตัวค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสุนัขที่มีประวัติจากการถูกทำร้ายแล้วก็เจ้าของทิ้ง
สอบถามลึกลงไปเอ๊ะทำไมพระมานิตถึงมีจิตใจเมตตากับสุนัขเป็นพิเศษเลี้ยงดูไว้ถึงหกสิบสี่ตัว
ได้ความมานะคะว่าพระมานิตรักแล้วก็เลี้ยงดูสุนัขเหล่านี้เพราะตอนเด็กเคยเห็นกับตาว่าสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยกัดเจ้าของ
จากนั้นเจ้าของโมโหค่ะ ก็เลยนำเหล็กแหลมมาแทงสุนัขตัวนั้นจนตาย เป็นภาพฝังใจ
แล้วก็บางส่วนก็มีเจ้าของนำมามอบให้เพราะเลี้ยงดูต่อไปไม่ไหวแล้ว
พระมาณิชก็ดูแลสุนัขเหล่านี้ด้วยความรักเรื่อยมาสอนจนเชื่องทุกตัวนะคะ
มีกรงเป็นสัดส่วนในพื้นที่สำนักสงฆ์สองไร่ค่ะ
ส่วนการดูแลรักษาพยาบาลเจ้าสุนัขนะคะ พระมานิตจะพาสุนัขทุกตัวเนี่ยไปหาสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์สุโขทัย
เพื่อฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันค่ะ
ส่วนเรื่องของความสะอาดของกรงแล้วก็พื้นที่โดยรอบทำด้วยตนเองทั้งหมดนะคะ
มีการล้อมสนามรอบกรงเพื่อแบ่งสัดส่วนให้สุนัขได้วิ่งเล่น
ซึ่งสุนัขส่วนใหญ่รวมถึงกรงที่อยู่อาศัยสะอาด
ต้องชื่นชมว่าพระมานิตทำทุกอย่างรูปเดียวด้วยใจที่มีความเมตตาต่อสัตว์จริงๆ
ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งที่ต้องนำไปจ่ายเป็นค่าผ่าตัดแม่ปุกปุ๋ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ค่าดูแลสุนัขทั้งหมดนั้นก็ได้รับความเมตตาจากโยมที่มีจิตศรัทธาบริจาคเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ
เชื่อเลยนะว่าเลี้ยงด้วยความรักจริงเพราะแต่ละตัวสุขภาพจิตดีมาก
ดุร้ายบ้างกัดกันเองบ้างแต่นี่ดูแต่ละตัวสิ ขน สวยทุกตัว หางกระดิกเนาะ อืมนะคะอืมดูมีความสุข
เป็นกำลังใจให้กับพระมานิตด้วยนะคะญาติโยมมีจิตศรัทธาก็เข้าไปตอนนี้พระมานิตไม่รับเงินแล้วล่ะ
ปิดรับบริจาคแต่ว่าก็เข้าไปช่วยเหลือได้ที่วัดนะคะ